มาติดตามเรื่องนี้กันต่อนะครับก็แน่นอนสืบเนื่องมาจากกรณีของ
สิบตำรวจโทยิงนะฮะที่มีปัญหาแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
อะไรนะทหารหญิงรับใช้ มันกลายเป็นประเด็นอื่นๆตามมา ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอภิษฎเส้นสายเรื่องของการรับเข้ามาทำหน้าที่
ราชการอะไรต่างรวมถึงรับเงินตอบแทนอะไรด้วยนะฮะ
ก็มีการตรวจสอบกันยกใหญ่แล้วก็สังคมมีความเคลือบแคลงสงสัย
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอเรื่องมันถูกเปิดออกมา
คนทั้งบ้านทั้งเมืองได้เห็นความไม่ชอบมาพากลความเลอะเทอะความฟอนเฟะ
ในหลายหน่วยงานหลายองค์กร เรื่องเกี่ยวกับสิบตำรวจโทหยิงคนนี้ครับ
ความเลอะเทอะในระบบการใช้เส้นใช้สายการอภิสิทธิ์ ในแวดวงของวุฒิสมาชิก
จริงแล้ววุฒิสมาชิกเนี่ยก็มาจากระบบอภิษฎเส้นสายอยู่แล้ว
แล้วก็มาใช้ระบบอภิษฎเส้นสาย ถึงไม่ใช่ทั้งหมด
แต่ว่าก็มีคำถามว่า มีเฉพาะรายนี้รายเดียวเหรอ
มันจะมีมากกว่านี้ไหม การใช้อภิสิทธิ์เส้นสายทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ความเลอะเทอะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการรับสิบตำรวจโทหญิงคนนี้เข้ามา
รวมถึงในเรื่องของกอรมน โดยเฉพาะกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ที่คนเขาเชื่อกันว่า มันจะต้องมีลักษณะประเภทว่าเอาชื่อไปอยู่แต่ตัวไม่อยู่
ชื่อไปอยู่ได้ประโยชน์จากเงินเบี้ยเลี้ยงเท่าทวีคูณ ขั้นอะไรต่ออะไรพิเศษ
แล้วค่อยเข้ามาแข่งขันกับคนอื่นตัวเองก็ได้เปรียบ นี่มันเป็นเรื่องที่พูดกันมานานคำถามคือ
เรื่องทั้งหมดเหล่านี้ใครควรจะทำอะไรจากนี้ไป ที่จะชำระความเลอะเทอะเฟอะฟะที่เกิดขึ้น
เราจะคุยเรื่องนี้กับ คนนี้หน่อยครับคุณวีระสมความคิด
แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ก่อติดเรื่องนี้ อย่างกระชั้นชิด
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีฮะคุณวีระครับ

ครับเอาทีละส่วนก่อน
เอาในส่วนของสวก่อน เราควรจะต้องทำอะไรได้บ้าง
นี่ที่เขาจะตั้งกรรมการสอบจริยธรรมเนี่ย มันมันพอไหม
สอบแล้วเนี่ยเป็นการสอบเพื่อช่วยเหลือกันเพื่อทวงเวลากันไว้เพื่อซื้อเวลากันไว้
มันจะเป็นยังไงคุณวีระ เอ่อตอนนี้นะครับที่วุฒิสภาเนี่ยนะฮะวันนี้ก็ได้ทราบว่าเนี่ย
กำลังประชุมกันอยู่เนี่ยนะครับที่ จะตั้งเอ่อครับ
อนุกรรมธิการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ ครับ เอ่อผมว่ามันมัน
มันสายเกินไปแล้วนะเพราะว่าประชาชนเขาตัดสินกันหมดแล้วนะ
เรื่องนี้หลักฐานมันทนโทษนะครับพยานหลักฐานเยอะมากนะ
ชัดเจนขนาดนี้เนี่ยนะครับมันไม่ต้องไป ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมานะครับ
จนสังคมเนี่ยนะเขาด่าประนามจน วุฒิสภาเนี่ย นะครับ
ที่วันนี้ต้องรีบนะตรวจสอบกันเองเนี่ยก็เพราะว่านะ
มันทนต่อไปไม่ได้แล้วสังคมก็ไม่เอาแล้วนะครับ
แต่ผมเห็นว่ามันสายเกินไปแล้วเพราะมันมันปล่อยคือมันปล่อย
พี่สุภาพมันปล่อยให้เรื่องนี้นะครับ มานานต้องสองอาทิตย์กว่าแล้วนะ
โดยที่วุฒิสภาซึ่งเป็นต้นเรื่องด้วยเนี่ยไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะ
เสร็จแล้วเนี่ยนะคนเขาก็รอไม่ได้เขาตัดสินกันไปจบมาแล้วฮะ
นะประชาชนเขาตัดสินแล้วว่าใครผิดใครถูกเขารู้หมดแล้วเขาบอกไปแล้ว
ไม่ต้องสอบไม่ต้องสอบหาข้อเท็จจริงอีกแล้ว ไม่ต้องไปสอบแล้ว
ไปถามประชาชนดูแล้วกันว่าประชาชนรู้ไหมนะ
ว่าเรื่องนี้มันมีสวไปกระทำการอะไรนะ
ไปฝากฝังเมียน้อยจริงไหมอ่าถามว่าไอ้ลำพังเนี่ย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาอยู่เฉยๆเนี่ยนะ
ถ้าไม่มีเส้นมีสายไปฝากเนี่ยเขาจะจับเจนุสยัดไปเป็นตำรวจไหม
นะกองบัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยถ้าไม่มีใครที่เส้นใหญ่
เส้นโตเนี่ยเอาไปเอาสิบตรีปัธมาไปฝากเนี่ย
เขาจะรับไว้ไหมอ่าปะโถเอ้ยแล้วไอ้กรมนเนี่ย
ถ้ามันไม่ใหญ่จริงมันจะเอาไปฝากเอาชื่อไปฝากนะครับนะ
ให้ไปช่วยราชการได้อย่างไรนะรวมถึงการที่เสนอชื่อไปขอรับเครื่องราชด้วยเนี่ย
แล้วก็ได้เครื่องลาบทันทีเลยเนี่ยไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันอยู่เฉยเฉยเนี่ย
มันไม่มีคนผลักดันคนไปทำให้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองได้ไหม
คืออย่างนี้คุณวีระตอนนี้ข้อเท็จจริงมันปรากฏแล้ว ความหมายของคุณวีระคือไม่ต้องไปนั่งสอบหาข้อเท็จจริงแล้ว นะครับ
เหลืออย่างเดียวก็คือ ว่าจะทำยังไงจะ take action ยังไงจะเอาผิดกันยังไง นะ
ถูกไหม อันนี้ก็ต้องไปดูนโยบายนะ
มันก็เกิดอยู่ในยุคแปดปีของพลเอกประยุทธ์นะ
จำได้ไหมหลังจากการยึดอำนาจ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด เนี่ย
พลเอกประยุทธ์บอกเลยครับว่านะนโยบายหลักสำคัญเลยก็คือจะปฏิรูปประเทศทุกด้าน
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจำได้ไหมแล้วนี่ครบแปดปีแล้วเนี่ยมันมีการปฏิรูปอะไร
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในยุคปฏิรูปทุกด้านเนี่ยประเทศทุกด้านเนี่ย
ของประยุทธ์เนี่ยมันมีอะไรสำเร็จบ้าง
เรื่องนี้ไอ้เรื่องความโสมมเรื่องเหล่านี้มันเกิดมาตั้งแต่มีสนช.
สนชใครก็เป็นคนตั้งก็พวกพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์ไม่ใช่หรือ ใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วมันก็ทำกันตั้งแต่สนชก็เรื่องบอสอยู่วิทยาก็ไอ้กลุ่มนี้แหละครับ ครับ
มันก็ทำเรื่องบอสอยู่วิทยาใช่ไหมครับช่วยเหลือกันจนเป็นข่าวเช้าโชว์
ต่อมาไอ้กลุ่มนี้ก็มาทำเรื่องเจนุสต่ออีกเห็นไหมครับ
เอาเฉพาะ เรื่องนี้ คุณ วีระอยากเห็นอยากเห็นให้มันเกิดอะไรขึ้นยังไงเอาเฉพาะเรื่องสวก่อน ไม่ ได้หยุด อ่า
คือผมไม่หวังกับชุดนี้พี่สุภาพบอกได้เลยเพราะที่ผ่านมามันไม่เคยทำ
ผมก็ต้องหวังกับรัฐบาลใหม่ล่ะครับที่จะต้องทำเรื่องพวกนี้อย่างจริงจังนะครับผม
ผมอยากได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างแท้จริงเข้ามาอย่างสุจริตนะเที่ยงธรรมนะ
แล้วผมเชื่อว่าปัญหาต่างตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลใหม่เนี่ย
ถ้าเขาเป็นรัฐบาลของประชาชนจริงเนี่ยเขาจะต้องแก้ไข
เขาคงไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอีก
ผมเห็นในหลายพักการเมืองนะครับฝ่ายประชาธิปไตยหลายพัก
เขาก็พูดกันถึงเรื่องนี้อยู่แล้วเขาก็เตรียมที่จะแก้ไขปัญหานี้แต่
รัฐบาลกลุ่มพวกนี้อยู่เนี่ย ผมไม่หวัง ผมไม่เชื่อว่าเขาจะทำนะครับ ทีนี้มามาถึงองค์กรอื่น
ตำรวจเนี่ยเขาบอกเขาให้ออกไปก่อนแล้ว
ผมคิดว่าเรื่องใหญ่วันนี้น่าจะอยู่ที่กอรมน

ห้าหมื่นกว่าเป็นตำรวจเท่านั้นเป็นทหารเท่านี้เป็นพลเรือนเท่านี้
ฝากกันเข้าไปคนที่มีชื่อก็ไม่ได้ไปปฏิบัติราชการ
แต่มีสิทธิพิเศษมากมาย
คุณวีระอยากเห็นอะไรในการที่จะไปรื้อ

ไปทำอะไรให้กรมนเนี่ยมันชัดเจนขึ้น
ปะโถเอ้ยก็วันนี้นะครับรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
พลเอกประยุทธ์เนี่ยควรจะรีบแก้ไขเรื่องนี้ใช่หรือไม่
เพราะเรื่องนี้มันจำเป็นเร่งด่วนมันร้อนอยู่ในสังคม
แต่กลับไปดูแลเรื่องน้ำท่วมที่อายุทยา
มันไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของรัฐมนตรีกระลาโหม
รัฐมนตรีกลาโหมควรมาแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้
ปัญหาบรรจุแต่งตั้งนะที่ไม่ถูกต้อง
ที่เรื่องมันเฉาออกมานะปัญหาเรื่องเนี่ยนะครับ
การ โอนตัวไป ช่วยราชการกอรมนพูดต่างเหล่านี้
แล้วก็ตรวจสอบถือโอกาสตรวจสอบทั้งหมดเลย
นะครับ เรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ใน สว และอดีตสนชที่เกี่ยวข้อง
ชื่อดังทั้งนั้น สองสาม คน

คุณวีระคิดว่าเขาควรจะได้รับโทษอะไรบ้างไหม

ก็ประชาชนก็ตัดสินไปแล้วว่าพวกนี้
มันไม่ควรจะเป็นสวตั้งแต่ต้นอยู่แล้วล่ะนะ

อะนะเข้าไปแล้วเคยสร้าง
คุณงามความดีนะครับ
ให้สมกับเงินภาษีประชาชนเดือน
เป็นแสนแสนไหม นะเข้าไปแล้วทำแต่เรื่องอะไรตั้งแต่เป็นสนชน่ะ นะ ครับ
แล้วก็ได้กันอยู่เนี่ยแล้วผมถึงบอกนะครับอย่างสนไอ้สวชุด
เนี่ยนะมันก็แต่งตั้งกันเข้ามาพวกพ้องกันเองเนี่ยนะแล้วชื่อกรรมาธิการ
มันปราบทุจริตหรือมันทำทุจริตกันเสียเองอะ อย่างนี้ผมว่ามันก็จบแล้วครับ
นะฮะนะแล้วเรื่องต่างเหล่านี้ถ้ามันเอาคนทำผิดมาลงโทษไม่ได้เนี่ยนะครับ
ต่อไปสังคมไทยมันไม่มีความเชื่อมั่นนะครับหลงเหลือให้กับประชาชนแล้วล่ะครับ
คุณวีระคิดว่าประเภทที่ตั้งลูกตั้งหลานตั้งคนเกี่ยวข้องเข้าไปเป็นผู้ชำนาญการผู้ช่วยสว เป็นอะไรนะผู้ชำนาญการเป็นที่ปรึกษา เยอะไหม
ผมว่าเยอะที่ผ่านมาเขาก็เคยมีการเปิดแล้วเนี่ยนะแต่ ปรากฏว่าสวเนี่ยนะครับขู่ว่าถ้าใครมาตรวจสอบมาอะไรเดี๋ยวจะแฉให้หมดนะ อืมอืม
มันก็แปลกดีนะถ้าสังคมก็จะช่วยตรวจสอบเนี่ยไปขู่ไปอะไรเขานะครับไม่ต้องการความโปร่งใส
เออมันแปลกนะ ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะถ้าเผื่อคนที่เข้ามาเป็นนักการเมืองเข้ามาดูแลเรื่องผลประโยชน์ของชาติเนี่ยนะครับจะถูกจับตาจะถูกตรวจสอบเนี่ย
พวกนี้ กลับไม่ยอมเนี่ย ผม ว่ามันเป็นเรื่องแปลกแล้วมันเริ่มที่จะไม่น่าเชื่อถือตั้งแต่ต้นแล้วนะครับผม ว่าการ ที่มาช่วยกัน ตรวจ สอบเนี่ยมันดีนะครับ ครับฮะ ครับ ครับปิดท้าย ปิดท้ายคุณครับ
คุณวีระไม่คาดหวังเหรอว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้จะเป็นบทเรียนที่จะนำไปสู่การแก้ไขอะไรตรงไหนยังไง
ผมไม่คาดหวังเพราะว่ามันยังอยู่ในระบบเก่าพี่สุภาพถ้าเราถ้ามันเปลี่ยนแปลงนะ มันได้นะครับการเมืองที่ดีกว่านี้นะผม อันนั้นนะผมยังจะหวัง ครับ
แต่ถ้ามันยังอยู่ในระบบนี้นะครับประยุทธ์ประวิทย์แค่นี้ผมไม่หวังครับ
ครับเอาละขอบคุณฮะคุณวีระครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณวีระสมความคิดครับ ซึ่งก็ชัดเจนว่าไม่คาดหวัง เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะดีขึ้น
แต่ผมก็แบ่งใจว่า โดยเฉพาะในกอรมนเนี่ยหน้าที่จะทำอะไรสักอย่างอย่างน้อยเนี่ยให้เกิดความเป็นธรรมขึ้นในแวดวงของข้าราชการด้วยกัน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับยังคง เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันอยู่นะสำหรับประเด็นนี้ ค่ะ